ที่อุดรธานีที่ไปเจอหนุ่มพ่อลูกอ่อน
ไปหาปลาแต่สุดท้ายกลายเป็นศพ

ตายอยู่ตรงหนองน้ำที่ไปหาปลาเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจมีการเรียกพยานแวดล้อม

เมื่อวานนี้เนี่ยมีคนไปเจอศพของนายสรรยูปากเมยหรือนายยูวัยสามสิบแปดปี
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ติดกับทุ่งนาในพื้นที่ที่ตำบลบ้านเหล่าอำเภอเพลนะคะ
อย่างที่บอกว่าสภาพศพเนี่ยไทยทอยมีแผลถูกฟันสิบเซนติเมตร
มีมีดพระยาวหนึ่งฟุตมีถุงตะข่ายใส่ปลาตกอยู่ข้างศพด้วย
ห่างไปเมตรหนึ่งมีไฟฉายฆ่าศีรษะตกอยู่หนึ่งอัน
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะว่าบริเวณโดยรอบไม่มีร่องรอยการต่อสู้
อันนี้แปลว่าถูกลอบฟันหรือเปล่า
เพราะถ้าไม่มีร่องรอยการต่อสู้แปลว่าเขาไม่รู้ตัวนะสิ
ว่าจะถูกทำร้ายถึงตายแบบนี้
งไปอีกนิดนึงนะคะก็จะมีเครื่องดื่มเกลือแร่สองขวดถูกทิ้งอยู่ริมถนน
ได้คุยกับภรรยาของนายยูนะคะบอกว่า
เพิ่งจะมีลูกชายคนแรกด้วยกันอายุสิบเดือน
ยูนสามีเนี่ยมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
เมื่อคืนตอนตีสองยูเดินมาบอกบอกว่าเธอเธอเดี๋ยวเราจะออกไปส่งไม้พยุงให้กับเพื่อนสนิทนะที่ชื่อแบงค์อะ

เธอก็รับปากไปหกโมงเช้าตื่นมาอะที่บ้านมีไม้มีฟืนอยู่แล้วแต่เอ๊ะยูหายไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันว่ายูกลับเข้าบ้านตอนไหนจนกระทั่งสิบโมงเช้า
ญาติของยูขี่รถมาบอกว่าเองดูข่าวหรือยังยูตายแล้วนะ
แล้วก็เอาภาพข่าวให้เธอดูเธอบอกเธอช็อกไปเลยนะคะ
เธอก็รีบไปที่จุดเกิดเหตุไปดูศพของสามี
เห็นว่ามีบาดแผลชะกันอยู่ที่หลังศีรษะฝั่งขวา
ลักษณะก็คือถูกฟันนี่แหละส่วนตามใบหน้ากับลำตัวเนี่ยไม่มีแผลอะไรเลยค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ทรัพย์สินทุกอย่างอยู่ครบหมด
เธอเลยบอกว่าเธอไม่รู้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่าใครจะมาโกรธแค้นถึงขั้นต้องฟันยูให้ตายแบบนี้
เอาชีวิตสามีเธอไปทำไมเพราะยูไม่มีศัตรู
แต่ถ้าถามถึงอะไรที่น่าจะติดใจมากที่สุดอาจจะเป็นประเด็นยาเสพติด
เพราะว่ายูเนี่ยเคยเสพยามาก่อนเคยมีคนมาขอซื้อยากับยูเหมือนกัน
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเธอชวนยูไปเดินที่ตลาด
ยูก็บอกว่าไม่เอาอะไม่ไปมีคนจ้องเขาอยู่
ซึ่งเธอก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ความหมายนี้มันคือความหมายอะไร
แล้วใครที่มาจ้องมองสามีเธอแบบนี้
คนฆ่าเขานะคะ บ่ค่อยมีค่ะก็เทิงสงสารแกนำล่ะว่าเป็นหยังคือต้องเฮ็ดกันนะคะ
เป็นหยังคือโหดแท้
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีไปที่บ้านของนายยูนะคะ
ก็เป็นสถานที่ที่ใช้จัดงานศพด้วยค่ะ
แน่นอนทุกคนก็อยู่ในอาการโศกเศร้าร้องไห้เสียใจ
ได้คุยกับคุณป้าของยูนะคะคุณป้าสวัสดิ์
ก็บอกว่าส่วนตัวไม่รู้จริงว่ายูไปมีปัญหากับใครหรือเปล่า
เพราะว่ายูไม่เคยเล่าหรือว่าระบายอะไรให้ฟังเลย
แต่ป้าเชื่อว่ามันคือฆาตกรรมแน่นอน
และคนก่อเหตุต้องเป็นคนในพื้นที่ด้วย
ลุงของนายยูค่ะลุงพดุงก็บอกเหมือนกัน
เมื่อคืนยูมาเข้าฝันบอกว่ามีคนฆ่า
ลุงก็เลยถามไปในฝันว่าเอ้าแล้วใครฆ่าเอง อืม

ว่าเป็นคนในพื้นที่ที่ลุงเองก็รู้จัก

ยูบอกชื่อคนที่ฆ่าเขาในฝันให้ลุงฟัง
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามว่าชื่ออะไรอะลุง
ลุงบอกบอกไม่ได้
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะเสียรูปคดี

แต่ลุงบอกเจ้าหน้าที่ไปแล้วค่ะ
คนคนที่ เขารู้จักกัน เขาได้เล่าไหมว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปฆ่าเขา อืมไม่ได้เล่านี่แต่เขามาบอกว่ามันถูกฆ่า ก็เลยใคร ใครเป็นฆ่ามันมันก็บอกว่าไอ้นั่นไอ้นี่คนคนฆ่า ส่วนตัวหนูเชื่อไหม ผมก็เชื่อ แม้ผมไม่ได้ฟันผมก็สงสัยเหมือนกัน
เข้าไปสอบปากคำที่สพเพลเพิ่มเติมนะคะ

แบงค์คือเพื่อนสนิทที่ยูบอกกับภรรยา

ผมโทรหายูจริง
ให้หน่อย ราคาหนึ่งร้อยบาทแล้วยูก็มา แล้วก็แยกย้ายกัน
ซึ่งก่อนจะออกไปเนี่ยยูยังบอกอยู่เลยว่าเออเดี๋ยวจะไปหาปลานะ
เขาเนี่ยคือคนสุดท้ายที่ได้เห็นอยู่แต่หลังจากนั้นเขาไม่รู้แล้ว
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรใดทั้งสิ้น
แก่ล่ะ คนตายนะเอามาเอาไม้มาส่งผม ไม้ก็เป็นไม้พะยูงแผ่นประมาณเท่านี้ล่ะ สิบ
ผมบอกราคากับเราไว้กับประมาณร้อยหนึ่งอะ
จากนั้นก่อนเราสิไปออกจากกันผมไปนะ
กังวลครับผมผมผิดผมไม่มีอย่าง ครับบ่เคยมีอย่างเป็นไอสมัยไส้ผม ตอนนี้ตำรวจได้เรียกพย

เป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวยาเสพติดหรือว่าเรื่องชู้สาวนะคะ ที่นนท